มีเหตุสยองเกิดขึ้นที่จังหวัดน่านค่ะคุณผู้ชมลูกเขยอยู่ก็เกิดคลั่ง
เอามีดแทงแม่ยายวัยสี่สิบสี่ปีจนเสียชีวิตแทงพี่เมียบาดเจ็บสาหัสไปอีก
ก่อเหตุเสร็จไม่ได้หนีไปไหนนะคะเข้ามอบตัวยอมรับสารภาพกับสิ่งที่ทำลงไป
หลายคนตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ปมเหตุที่ทำให้เขาต้องฆ่าโหดขนาดนี้คืออะไรไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพพลเมืองดีกำลังอุ้มนางวันดีปันอุ่นวัย สี่สิบสี่ ปี
ขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลหลังถูกแทงด้วยอาวุธมีดที่หน้าหอพัก
ย่านบ้านกอกอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านทนพิษบาดแผลไม่ไหว
สิ้นใจตายในภายหลัง นอกจากนางวันดีแล้วยังมีคนถูกแทงอีกหนึ่งคน
คือนายจิรพงศ์วัย ยี่สิบสาม ปีโดนแทงเข้าที่สีข้างอาการสาหัส
คนร้ายคือนายพายุวัยสิบเก้าปีซึ่งเป็นลูกเขยของนางวันดี
เหตุการณ์ครั้งนี้สาเหตุเกิดจากความไม่พอใจที่ลูกเขยมีต่อแม่ยายและพี่เมีย
สุดท้ายจึงปิดฉากลงที่ความตาย
ค่ำวันที่ สิบสอง ตุลาคมตำรวจสภ.ภูเวียงลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
มีเพียงกองเลือดขนาดใหญ่มีร่องรอยการต่อสู้
จึงเก็บรวบรวมหลักฐานไว้

ก่อนเกิดเหตุนางวันดีกับนายจิรพงศ์ขับรถมาหานายพายุ
เพื่อเคลียร์ปัญหาจนเกิดมีปากเสียงกัน
มูลเหตุมาจากการที่แม่ยายจะพาลูกสาวและหลานไปอยู่อีกอำเภอหนึ่ง

จึงเกิดมีปากเสียงและชกต่อยกัน
กระทั่งบันปลายกลายเป็นใช้มีดทำร้ายนางวันดีจนถึงแก่ความตาย
และนายจิรพงศ์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทีมสืบโรงพักภูเวียระดมกำลังออกตามล่าคนร้าย

พ่อนายพายุตัดสินใจเดินทางเข้ามอบตัว
เจ้าตัวยอมรับเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป
ทั้งที่วันนี้เป็นวันเกิดของภรรยา
แต่เขากลับต้องมาฆ่าแม่ยาย
ต่อยกัน เราคว้ามีดได้ เราก็เลยแทงที่แม่ ครับ ไม่เห็นครับ มันมืดแล้วผมก็ก้มหน้าเลยครับ แทงไปกี่กี่ครั้ง ภรรยาก็คงต้องโมโหเราด้วยใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่ได้โมโห

โมโหที่เรื่องแม่เขานี่แหละครับ น่าจะแตกสลายแล้วครับโมโห ใช่
ตำรวจสอบปากคำนายพายุทั้งคืน

และฝากถึงภรรยาให้พาลูกไปเยี่ยมที่เรือนจำบ้าง
เพราะรักและผูกพันกับลูกเมียมาก
เพราะว่าเขาดูแลลูกเขาดีหรอกเขาว่าเนี่ยที่นี่ไป ดีละไปตั้งแต่ในสู้เมื่อมาเอามา
เพื่อความรัดกลุ่มตำรวจขยายผลเรื่องยาเสพติด
นายพายุยอมรับเสพยามาก่อนหน้านี้ เจ็ดถึงแปด วัน
แต่คืนเกิดเหตุอ้างว่าไม่ได้เสพ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
นำตัวไปทำแผนสรุปสำนวนส่งฟ้องศาล
งานนี้คนที่เศร้าเสียใจที่สุด

ที่ต้องมาสูญเสียแม่อีกทั้งสามีก็ต้องมาติดคุก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน